เรื่องการทวงถามความยุติธรรมให้กับเสือดำตอนนี้เนี่ย
กำลังเป็นประเด็นที่ร้อนระอุอยู่ในโลกโซเชียลเลยนะคะ
รวมไปถึงร็อกเกอร์ชื่อดังอย่างพี่เสกโลโซเอง
ก็ออกมาทวงถามถึงความยุติธรรมให้กับเสือดำ
เสียงดนตรีนะคะกับเสียงเพลงที่มีชื่อว่า
เสือดำนะเรสวนนั่นเองค่ะ
ซึ่งเนื้อหาของเพลงเนี่ยเป็นการถามว่า
ผู้ที่ฆ่าเสือดำมีสิทธิ์อะไรไปฆ่า
และทำไปเพื่ออะไรเสือดำผิดอะไร
ซึ่งหลังจากที่มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ก็มีเหล่าโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์สนับสนุน

คุณจะชดใช้ ความผิดครั้งนี้ ที่คุณยิงเสือดำ มันคือการกระทำ ของคนไร้
หัวใจ หนึ่งชีวิตนี้ คุณจะชดใช้อย่างไร
นี่ก็เป็นเพลงเสือดำนเรสวนนะคะ

กับบันเทิงไทยรัฐที่นี่ที่แรกเลยนะคะ
เพื่อทวงถามความยุติธรรมให้กับเสือดำเช่นกันไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ และนี่คือบทเพลงที่เกี่ยวกับเสือดำ หลายท่านอาจจะนึกไม่ถึงว่าเสือดำมันไปทำอะไรแล้วไปยุ่งกับใคร แล้วไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อน ฉันน่ะเป็นเสือดำฉัน
อยู่ในป่าของฉันประจำมีคนถือปืนเข้ามาดึกดึกมืดมืดย่องมาตัวดำดำมีปืนละใส่กระสุนนะเขาทำกันเป็น
ซ้ายยิงขวาไอ้ยิงไม่โดนมาโดนเอาที่เสือประจำเสือดำนั้นต้องตายผู้คนมาโวยวายไอ้ฉันไม่รู้จะทำยังไงหัวใจของฉันนะแทบจะวายผู้คนเขาว่ากันอ้าวผู้คนเขาผลักดันส่วนคุณตำรวจจะว่ายังไงรออีกสักแป๊บเดี๋ยวรู้กัน ส่วนเรื่อง ที่เราจะดำเนินงานกันต่อไป
ก็คงจะทำให้ทุกคนกลับมาเริ่มมองแล้วก็คิด
ถึงสิ่งสำคัญที่เราควรรักษามันไว้

ที่คิดว่าจะทำอะไรก็ได้
ต่อไปนี้อาจจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้นอีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าในสังคมก็มีคนให้ความสนใจนะครับ
ต่อไปจะทำอะไรก็ต้องคิดให้ดีครับ

ต่างกันออกไปแต่ว่ามีจุดมุ่งหมายมีวัตถุประสงค์เดียวกัน
ก็คือต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเสือดำนั่นแหละ